เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากสนามบอลก่อนนะ
คือเอกเอกอายุสามสิบห้าแล้ว ค่ะ
เตะบอลกับอีกทีมหนึ่งซึ่งมีน้องอายุยี่สิบ
มีจังหวะหนึ่งเนี่ยเอกไปเตะไม่โดนบอลโดนขา

มีคนถ่ายไว้แล้วก็ไลฟ์พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
พอไลฟ์ปุ๊บออกไปในโซเชียลคนด่าเอกคนนี้
เละเลยทัวร์ลงเรียกว่าทัวร์ลงนี่แหละ
วันหนึ่งเอกไม่พอใจดักทำร้ายไอ้น้องคนนี้ฮะ เอ้า
โอ้ โห ตบตบหรือต่อยไม่รู้แต่คว่ำไปเลย โอ้โหคุณ ผู้ชมมาต่อย
ต่อยเข้าไปทีนึงทางซ้ายเนี่ยลูกศรแดงนั่นคือเอกนะคุณผู้ชม
อายุสามสิบห้าปีต่อยน้องอายุ

แล้วก็เตะซ้ำเข้าหน้าไปโอ้โหเตะซ้ำเข้าหน้าอีกรอบหนึ่ง
พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์ก็ไปช่วยห้ามไว้ครับ
พี่ใจเย็นพี่แล้วก็ห้ามไว้ก่อน
ครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สิบห้ากันยายนที่ผ่านมา
เป็นสนามฟุตบอลในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครครับ
น้องคนที่โดนเตะโดนต่อยเข้าหน้าไปเนี่ย
เขามีพี่ชายนะพี่ชายเขาชื่อพี่อิง
โพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลแล้วก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
ต้นสายปลายเหตุเนี่ย มันเกิดจากการแข่งขันฟุตบอลรายการหนึ่ง

ไอ้ตอนแข่งเนี่ยมีจังหวะหนึ่งในเอก
นายเอกเตะเข้าขาน้องชายเขาด้านหลังอย่างจังเลยนะ
นี่คุณผู้ชมฮะนี่จังหวะนี้โอ้โหเห็นในสนามด้วย
นี่เอกเตะเข้าไปแล้วเกมก็เลยหยุดไปพักหนึ่ง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ตว่าเขาตั้งใจเล่นบอลหรือเล่นคน
เรียกเตะคนครับเพราะว่าผู้เล่นนะครับไม่ทันเขาแล้วแล้วเตะที่ขาหลัง
อันนี้บอลสนามเจ็ดคน เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย นะครับ

สุดท้ายจังหวะนี้ผู้ตัดสินก็หยุดเกมก่อน

คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยถูกแชร์ออกไปในโซเชียลครับ
แล้ว นายเอกคู่กรณีโดนทัวร์ลง
โดนทัวร์ลงไม่พอเขาไม่พอใจมาเอาเรื่องกับน้องคนที่ยี่สิบสี่เนี่ย

ดักทำร้ายทั้งต่อยทั้งเตะจนน้องชายบาดเจ็บปากฉีกไป
ต้องเย็บไปสี่เข็มพี่ชายก็ทนไม่ไหวครับ
หลังจากนั้นในเอกคู่กรณีก็มีการคุยกับผู้ใหญ่

ทำนองว่าถ้าอยากเรื่องจบก็ต่างคนต่างอยู่
แต่ถ้าไม่อยากให้จบจะยังไงก็ได้นะ
อืมหมายถึงยังไงจะยังไงก็ได้นะเนี่ย
แล้วทางพี่ชายของน้องคนที่โดนเตะเข้าไปโดนต่อยเข้าไปก็บอกอีกว่า
คำพูดนี้มันเหมือนว่าเอกมันไม่รู้สึกผิดอะไรเลย
ครอบครัวก็แจ้งความไว้แล้ว
และยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ